อีกหนึ่งเรื่องที่ก็อยากจะฝากให้ช่วยกันดูแลด้วยเหมือนกันนะคะ
สำหรับคนที่รู้จักหรือบุคคลในครอบครัวก็ดี
ถ้าใครมีภาวะหรือว่าป่วยเป็นโรคซึมเศร้า

เป็นเยอะคืออาจจะต้องดูแลให้ดีนิดนึงนะคะ
เพราะว่ามีผู้ชายคนนึงค่ะคือเขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะ
แล้วเขาขับรถขึ้นไปบนสะพาน
ขับรถขึ้นไปจอดบนกลางสะพานแล้วกระโดดลงมาหวังจะฆ่าตัวตาย
เพราะดีนะคะช่วยไว้ได้ทันก็เลยไม่เสียชีวิตค่ะ
อาสากู้ชีพเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพราย
จังหวัดสมุทรปราการก็เร่งให้ความช่วยเหลือ
ผู้ชายคนนี้แหละค่ะอายุประมาณสักสี่สิบห้าปีนะคะ
ทราบชื่อภายหลังก็คือนายปียพัฒน์วงนิติกร
เขากระโดดลงแม่น้ำเจ้าพระยาจากบริเวณสะพานกาญจนาพิเศษค่ะ
โชคดีมากที่มีพลเมืองดีอยู่ตรงนั้นก็ช่วยเขาขึ้นมาได้
แล้วพาขึ้นมาที่บริเวณท่าเรือซอยวัดบางย่าแพรกนะคะ
เนื้อตัวเนี่ยชุ่มน้ำเปียกปอนไปหมดเลย
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำส่งโรงพยาบาลวิพารามชัยประการ
ตำรวจภูทรสำโรงใต้ก็ตรวจสอบบนสะพานกาญจนาพิเศษ
ช่วงจากบางนามุ่งหน้าพระรามสองเพื่อลงถนนสุขสวัสดิ์ค่ะ
แล้วก็มีจดหมายลาตายเขียนเอาไว้ด้วย
ซึ่งเจ้าหน้าที่ทางพิเศษกาญจนาพิเศษก็บอกว่า
ได้รับแจ้งมาว่ามีคนขับรถเก่งขึ้นมาจอดแล้วกระโดดลงแม่น้ำเจ้าพระยาไป
ก็เลยรีบมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก็รีบประสานตำรวจมาตรวจสอบด้วย
สอบถามนางสาวนริสรานิ่มเรืองภรรยาของนายปียพัฒน์ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ก็รู้มาว่าสาเหตุที่เขาตัดสินใจจะฆ่าตัวตายเนี่ย
คงเป็นเรื่องของอาการป่วยโรคซึมเศร้า
ช่วงเช้าอะค่ะนายปียพัฒน์ก็เพิ่งจะขับรถไปส่งภรรยาที่บ้านพัก
เขตบางชันเองนะหลังจากนั้นขากลับเนี่ยไม่ได้คิดจะกลับบ้านไง
คิดจะกลับบ้านเก่าไปเลยก็คือขับรถขึ้นสะพานแล้วก็กระโดดลงไป
ล่าสุดคุณหมอก็แจ้งมาแล้วนะคะว่านายปียพัฒน์คนนี้เนี่ยบาดเจ็บที่บริเวณต้นคอ
คือกระดูกมันเคลื่อนแล้วก็มีน้ำเข้าปอดยังไม่สามารถให้การอะไรได้ค่ะ